ต้องบอกว่าปกติเราขับรถเราระวังรถคันหน้าอยู่แล้ว

ไม่ให้ชนคันหน้าข้างๆมีใครมาหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้ต้องระวังข้างหลังมากเป็นพิเศษด้วย

แต่ชนหลังเนี่ยสุดวิสัยจริงนะสำหรับคนที่ขับอยู่ข้างหน้า

คือบางทีเหลือบขึ้นไปดูกระจกหลังแล้วก็ทำอะไรไม่ทัน
ไม่ทันแล้วจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาหนีก็ไม่ทันแล้ว
ใช่ค่ะล่าสุดในโลกออนไลน์
ก็มีการแชร์คลิปเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์คล้ายๆ
กันมีการชนกันเกิดขึ้นข้างหลังแล้วก็หาตัวคนชนยังไม่ได้ด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะเขาบันทึกจากกล้องหน้ารถ
เลยสำหรับรถคนที่ถูกชนนะคะ

โพสต์โดยนางสาวสุทยาสวัสดิ์ทวีกุลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ขณะที่คุณพ่อเนี่ยคือนายอนุวัฒน์สวัสดิ์ทวีกุลอายุ ห้าสิบแปด ปี
พาญาติญาติอีกสองคนนะคะไปเชงเม้งที่จังหวัดสระบุรีช่วงเช้าเมื่อวานนี้
รถเนี่ยแล่นมาตามถนนวิภาวดีรังสิตช่องจราจรเลนกลางตามปกติ

ขับมาตรงแถวตรงข้ามฐานทัพอากาศ
อยู่เนี่ยก็ถูกรถคันที่ขับมาด้านหลังเฉียวชนปึ้ง
เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเสียหลักนี่เป็นภาพสภาพรถหลังจากโดนชน
เพราะว่าหลังจากโดนชนแล้วเนี่ยจะเห็นจากภาพมันคึกคึกโครงใช่ไหมคะ
คือมีกระเด็นไปทางขวานิดนึงแล้วก็ปลิวมาทางซ้าย
เลยทำให้สภาพรถอย่างที่เห็นพังยับ
แล้วก็คนที่อยู่ในรถทั้งสามคันเนี่ยได้รับบาดเจ็บแต่ว่าบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
เนื่องจากในคลิปวิดีโอช่วงวินาทีที่ สามสิบ มีภาพลักษณะคล้ายรถคันนี้เนี่ยตีคู่แซงไปทางด้านขวา
เห็นแว๊บ กำลังเล็งอยู่
ไม่ได้แบบออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรแล้วรถกระเด็นขนาดนั้นแล้วมาตามตัวไม่ทัน
แต่จริงๆชนแบบนี้สีก็น่าจะติดเนาะ อืมนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสีดำเหมือนกันเนี่ยก็น่าจะ
ก็ต้องมีร่องรอยบ้างแหละเพราะว่าดูแล้วก็ไม่ได้ชนเบาอะ
หลังผู้เกิดเหตุผู้ขับขี่ก็คือคุณพ่อเนี่ยนายอนุวัฒน์
ก็ได้เดินทางไปแจ้งความไว้ที่สนวิภาวดีค่ะ
โดยก็ได้รับคำชี้แจงจากทางตำรวจ
ว่าถนนวิภาวดีรังสิตช่วงสามเหลี่ยมดินแดง
ต่างระดับอนุสรสถานเนี่ยมีกล้องวงจรปิดเพียงแค่สองจุดเท่านั้น
ตอนนี้ลูกสาวนางสาวสุธยาเนี่ยก็เลยค่อนข้างร้อนใจนะคะ
มาขอความช่วยเหลือเลยบอกว่าใครก็ตามที่เห็นเหตุการณ์ช่วงเช้า

ถนนวิภาวดีรังสิตช่วงสามเหลี่ยมดินแดงต่างระดับอนุสรสถาน
ถ้ามีภาพมีเบาะแสเพิ่มเติมเห็นเหตุการณ์เนี่ยช่วยกันหน่อย
ช่วยกันแจ้งเบาะแสมาในโซเชียลมีเดียเนื่องจากตอนนี้รู้สึกมืดแปดด้านมากๆ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะไปเอาตัวเอาตัวคนผิดได้จากไหนนะคะ
ขณะที่พันตำรวจโทชัดชัยเอี่ยมอ่อง รองผู้กำกับฝ่ายสอบสวนสนวิภาวดี
เจ้าของคดีนี้ก็เปิดเผยว่าขณะนี้ยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
เบื้องต้นก็พยายามที่จะเช็คภาพกล้องวงจรปิดใกล้เคียงเพื่อหาเบาะแสของคู่กรณีค่ะ
นางสาวสุธยาระบุกับทีมข่าวนะคะบอกว่าวันนี้อาจจะไปขอกรมทางหลวง
กล้องวงจรปิดบริเวณหน้าสนามบินดอนเมืองเพื่อหาความคืบหน้าเพิ่มเติมต่อไป
แต่ก็ยืนยันเลยว่าจะไม่ล้มเลิกเรื่องนี้นะคะจะเดินหน้าหาตัวคู่กรณีอย่างถึงที่สุดค่ะ
โอ้โหจากเหตุการณ์นี้ทำให้ต้องคิดตามว่าต่อไปนี้ต้องติดกล้องไม่ใช่แค่หน้ารถหรือเปล่า
ติดกล้องหลังรถข้างรถติดรอบคันไปเลยจะได้เห็น
ซึ่งจริงแล้วมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของคนที่เขาขับอยู่ข้างหน้านะ
คือทุกคนต้องระวังตัวคนที่ขับข้างหลังก็ควรจะต้องระวังคันหน้าด้วยเหมือนกัน
แต่ถ้ามันเป็นอุบัติเหตุที่มันไม่มีใครอยากให้เกิดนะ คุณก็ไม่ควรหนี อา

คุณก็ไม่ควรหนีก็อยู่มีประกงประกันเคลียร์กันให้จบคุณจะหนีทำไม
เพราะว่าดูจากสภาพรถเนี่ยเมื่อสักครู่นี้มีถ่ายเห็นท้ายรถด้วย

ใช่คือแปลว่าแปลว่าอันนี้ไม่น่าจะแค่เฉียวอะมันน่าจะเป็นการชนแล้วล่ะ
ยับรอบคันข้างหน้าก็ชน barrier ข้างหลังก็โดนปั้งแรงเลย อืมนะคะเออ
เอาเป็นว่าใครผ่านไปวิภาวดีรังสิตช่วงนั้นช่วงเช้าเช้าเมื่อวานนี้นะคะ
มีเบาะแสช่วยแจ้งด้วยเห็นใจผู้โดนประสบอุบัติเหตุนี้ นะคะอืม